พนักงานบอกว่าเหมือนเท้าเขาไปเหยียบกับคันเร่งอยู่ตลอดอืดตลอด อืม

คุยไม่ฟัง
นั่นก็มีเหมือนกันแล้ว
ต้องเติมเนี่ย
ต้องเติมเนี่ย
ต้องเติมเนี่ย

ต้องเติมเนี่ย
ต้องเติมเนี่ย
ต้องเติมเนี่ย
ต้องเติมเนี่ย
ต้องเติมเนี่ย

ต้องเติมเนี่ย
ต้องเติมเนี่ย
ต้องเติมเนี่ย
ต้องเติมเนี่ย

ต้องเติมเนี่ย

ต้องเติมเนี่ย
ต้องเติมเนี่ย
ต้องเติมเนี่ย
ต้องเติมเนี่ย
ต้องเติมเนี่ย

ต้องเติมเนี่ย
ต้องเติมเนี่ย
ต้องเติมเนี่ย
ต้องเติมเนี่ย
ต้องเติมเนี่ย
ต้องเติมเนี่ย
ต้องเติมเนี่ย
ต้องเติมเนี่ย
ต้องเติมเนี่ย
ต้องเติมเนี่ย
ต้องเติมเนี่ย

ต้องเติมเนี่ย
ต้องเติมเนี่ย

ต้องเติมเนี่ย
ต้องเติมเนี่ย
ต้องเติมเนี่ย
ต้องเติมเนี่ย
ต้องเติมเนี่ย
ต้องเติมเนี่ย
ต้องเติมเนี่ย
ต้องเติมเนี่ย
ต้องเติมเนี่ย
ต้องเติมเนี่ย
สุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้าย
No.

สุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้าย

สุดท้าย

สุดท้าย

สุดท้าย

หัวเราขาดขนาด๑๓ผมพบของเขา
เปิดเลย
ตามที่มา เร็ว พี่ฉีดหน่อยเร็ว แล้วไม่รู้ของอะไรที่กำลังเรียกพนักงานรถดับเพลิงอยู่ครับ ที่ฉีดไปเข้าน้ำนะฉีดไปเข้าน้ำนะ

หน้านะ อ้ำครับฝาโปงก็ได้อ้ำ งัดเลยหลุดเลยนะ ต้องงั้นเลยงั้นไม่ใช่งั้นฉีกเลยงั้นมันขึ้นไม่ได้หรอกไม่ออกครับ ร้อนด้วยพี่หนึ่ง โอ้รูแตก
เราต้องงัด ไม่งัดไม่ ไม่งัดมันเปิดฉีดไปได้

เยี่ยม
เดียวนะครับรักด้วย
นี่ข้างใน
มีไอ้นี่ไอ้นี่ตัวเจ็ดใส่นี่ตัวเจ็ดแล้วเนี่ย เนี่ยของ เขาต้องต้อง ทำไปแล้วก็หนึ่งก็ในน้ำ
อมน้ำ
เอาหลังรถเลย
นั่ง นั่ง นั่ง นั่งอยู่ในรถทั้งคู่เลย อ๋อพี่ประกันจะได้เราพี่ก็ได้โทรเรียกประกัน
มาเช้าอะครับ ช่วงเย็น ใช่ รถเนี้ยคันเจ็ดคันสี่ติดน้ำไม่ได้ ดูว่า
อะไรนะครับ อ๋อพอดีผมก็จอดมาจอดพักสักหน่อย ตอนนั้นระลุกไง
หน่อยครับนอนครับ ก็รู้สึกว่าเครื่องมันเร่งๆหน่อย
ผมก็เลยรีบ รีบลงมาครับ ตอนนั้นสตาร์ทสตาร์ทเครื่องอยู่ใช่ไหม อ๋อพอ ใช่สสตาร์ทอยู่ครับ สตาร์ทแล้วดับ
ด้วยอะไรด้วยครับไม่ได้สตาร์ทตลอดครับอะไรเงี้ยครับ แล้วมันตอนที่ช่วงมันเกิดเหตุนี่คือมันยังไงมันมันเป็นกลิ่นหรือมันเป็นไฟหรือว่ามัน ก็มันมีควัน
รู้สึกตัวเองครับ มันรู้สึกว่าเครื่องมันเร่ง
เราก็รีบตื่นเลยครับผมเป็นคนตื่นเร็วด้วย
รีบรีบเปิดใช่ครับผมผมก็รู้แล้วมันไฟ
ลุกแล้วครับ ใช่ ไฟลุกเลย ตอนเกิดเหตุแสดงว่าเรานอนอยู่ข้างใน ทั้งคู่ใช่ไหม กำลังจะไปไหน ครับนอนทับกันสักแป๊บนึงครับ ใช่

กุญแจอะไรเงี้ย ใช่ผมอาจจะจอดพักตรงนี้ปกติผมจะ
วันนี้ผมมาตลาดเสนาครับ